เจ้าประจำที่โคราช นี่เลยครับ เฮ้ย
เจ้ากระทิงเปลี่ยวตัวนี้ครับ มาแล้ว
โอ้โห ยังจำได้ไหม จำได้สิจ๊ะ ไม่เคยลืมเลือน
นี่คือเจ้าทองดีครับกระทิงโทนชื่อดังแห่งตะบนวังน้ำเขียว
หรือว่าโคราชมาโผล่ให้ชาวบ้านชาวช่อง
เขาได้ดูกันแล้ว ถูกนี่ มาปีละครั้งสองครั้งนะ
เขานะบอกว่าเจ้าทองดีไปอัพไซต์มา โอ้โหไปเล่นกล้ามเหรอ?
ใช่อันนี้ไม่ใช่ทองดี

ให้ดูกันเอาไว้ว่าแถวนี้มันมีกระทิงจริงครับ

เจ้าทองดีเนี่ยเป็นกระทิงเพศผู้อายุประมาณเก้าปี
เขาบอกว่าน้ำหนักมันเกือบตันเลยนะ
แล้วนานมันจะโผล่มาที
มาเดินเล็มย่าเล็มย่าอย่างสบายใจ
ส่วนนี้เหมือนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เด็กได้รู้ว่า
นี่กระทิงเนี่ยนะหน้าตามันจะลักษณะแบบนี้
แล้วในวันนั้นดันเจอกับเจ้าทองดีพอดีเลยครับ

ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านคลองทรายหรือหมู่บ้านกระทิง

อ้าวตรงนี้เนี่ยเพิ่งเปิดให้เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่
ของอำเภอวังน้ำเขียวเจ้าทองดี

ลงมาโชว์ตัวเป็นให้ได้ดูเลย

มันนะลงมาจากภูเขาฝั่งผากระดาษ
เขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

มาตรงนี้ครับเขาบอกว่าเอาจริง
ปกติเราจะได้เห็นมันเนี่ยในช่วงหน้าแรงของทุกปี

มันก็ต้องลงมาข้างล่างเออมันร้อนด้วยน้องใบตอง

ฝนอยู่เลยทองดีลงมาแล้ว

คิดถึงคุณลุงหรือเปล่า เออคิดถึงคุณลุงคุณลุงอ่า
ถ้าจำไม่ผิดแกชื่ออะไรนะนำโชคหรืออะไรสักอย่างนี้แหละนะ
แต่เป็นเพื่อนซีกับเจ้าทองดีเลยแหละ
อย่างนี้ครับเจ้าทองดีลงมา
มันก็มากินพวกแบบเล็มยงเล็มย่า
รวมไปถึงผลมงผลไม้บ้างก็มี
แต่ชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาไม่ได้มาหรอกนะ

ชินกันแล้วลักษณะมันเชื่องครับ
เอางี้ละกันถ้าเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญดูระยะห่างนะอย่าเข้าไปใกล้นะ
ไม่ใช่พอคุณชนะบอกมันเชื่องเดินเข้าไปรูปหัวรูปหางมัน
ไม่ได้และที่สำคัญถ้าใส่สีแดงของคุณชนะนี่

ผมบอกเลยนะถ้าเจ้าทองดีพุ่งมาควิดใส่ผมนะ
มันทะลุตัวผมตัวผมขาดครึ่งเลยนะ
จริงนะอะไรที่บอกว่าเชื่องก็อย่าไปเชื่อมาก
อย่างที่ฉันบอกว่าเวลาเออให้อาหารคุณชนะได้เชื่อง